คุณผู้ชมครับมันมีประเด็นต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อวานนี้
นักข่าวเนี่ยไปถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็เป็นอดีตพบทบด้วย
ว่าตกลงเนี่ยหลังจากพ้นจากตำแหน่งนายก

เพราะมีข่าวว่าท่านก็ทยอยเก็บข้าวเก็บของออกจากธรรมเนียบแล้วเนี่ย
บ้านพักทหารเนี่ยจะย้ายออกไหม
บิ๊กตู่บอกไม่ย้ายนะฮะ

เดี๋ยวลองย้อนไปฟังหน่อยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนะครับ

แล้วก็อยู่ตามระเบียบของกองทัพ
ที่จะมีบ้านพักที่จะจัดให้ดูแลอดีตผู้บัญชาการเหล่าทัพ

คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยถูกคนยื่นเรื่องนี้ไปยังสารรัฐธรรมนุนให้ตีความนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการพักบ้านหลวงตอนนั้นเป็นคดีพักบ้านหลวงนะครับ
สุดท้ายแล้วสารลำนูนมีมติเอกฉันนะครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์ นายมนตรี และมนตรีกลาโหมอดีตผบทบเนี่ย
ไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นนายกกรณีพักอาศัยในบ้านพักราชการทหารนะครับ

เนื่องจากเป็นระเบียบภายในของกองทัพบก
แล้วก็พักในฐานะอดีตผู้บัญชาการทหารบก
แต่วันนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมานะครับ
รวมทั้งการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย
แสดงสปีริตในการคืนบ้านหลวงนะครับ
นายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพักเพื่อไทย
ซึ่งเคยอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในประเด็นนี้ในสภา
เคยอภิปรายในสภาว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์มาเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้ว
ก็ควรคืนบ้านพัก ที่เป็นบ้านพักหลวงไป
แต่ตอนนั้นสารรัฐธรรมนูลพิจารณาตามระเบียบของกองทัพ
ว่าอยู่ได้มาถึงตอนนี้เมื่อพลเอกประยุทธ์
กำลังจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คุณประเสริฐบอกว่าโดยวุฒิภาวะแล้วควรแสดงสปิริตไม่ควรอยู่บ้านพักหลวงอีกต่อไป
เพราะหากจะอ้างว่าเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกอยู่ต่อได้
ถ้าอย่างนั้น อดีตผบทบท่านอื่น ก็มาอยู่บ้านหลวงกันหมด แล้วหรือไม่
ทำไมถึงได้ห่วงบ้านพักเหลือเกินหรือว่าบ้านหลังที่พักอาศัยอยู่นี้ใช้เป็นที่
ชุมหารือกับบุคคลสำคัญต่างๆทางการเมืองและทหารในยุคคสช.หรือเปล่า ไม่ควรอยู่ในบ้านหลวงเพราะว่า ถ้าจะนับอย่างนั้นเนี่ย
ข้าราชการที่เป็นผบทบเนี่ยเกษียณมามีหลายคนมากนะครับ
มีหลายคนมากก่อนหน้านี้มันก็ต้องมาอยู่กัน
ผมเข้าใจว่าบ้านหลังนั้นคงจะมีอะไรครับเหมือนกับว่าห่วงเหลือเกิน นะครับ
เพราะว่าทราบว่าหลายเหตุการณ์หลายครั้งเนี่ยบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นที่ประชุมหารือของบุคคลสำคัญของคสช.ในสมัยก่อน
นะครับเพราะนั้นผมคิดว่า ในกรณีบ้านหลวงนี่ท่านควรจะแสดงสปิริตนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ
วันนี้ทวิตข้อความเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ
บอกว่าการที่พลเอกประยุทธ์ยังยืนยันที่จะอยู่บ้านหลวง

คุณวิโรธบอกว่าผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้กลัวใครมาทำร้ายหรอกครับ
แต่อาจจะกลัวว่าเอกสารหลักฐานต่างที่ถูกเก็บเอาไว้ที่บ้านหลวงนั้น
ซึ่งอาจจะเป็นหลักฐานในการสมคบคิดอะไรบางอย่าง
อาจจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนก็เป็นได้
มีความเห็นจากอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรกตนะฮะ

อาจารย์สมชัยบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่จำเป็นต้องคืนบ้านหลวง
หลังพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
เพราะบ้านหลวงเป็นของกองทัพบก สิทธิ์ในการอยู่เป็นสิทธิ์ในฐานะอดีตผบทบ.
ตามระเบียบสวัสดิการของกองทัพที่ตอบแทนอดีตผู้บังคับบัญชา
ส่วนต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือไม่ก็เป็นไปตามระเบียบของกองทัพ
แต่อาจารย์สมชัยเนี่ยแนะนำอย่างนี้นะฮะ
การคืนบ้านหลวงของพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำได้หลายวิธีนะ
หนึ่งคือพลเอกประยุทธ์บอกถ้าจะให้คืนก็ต้องไปแก้ระเบียบใช่ไหม

อาจารย์สมชัยบอกหนึ่งคืนเองเลยโดยจิตสำนึก
ถ้าเห็นว่าตัวเองได้รับประโยชน์มามากแล้วเนี่ย
เห็นสมควรไม่เป็นภาระต่อภาษีประชาชนต่อไป

สอง แก้ระเบียบสวัสดิการของกระทรวงกลาโหม โดยพรรคการเมืองที่มีหน้าที่กำกับดูแลกระทรวงกลาโหมโดยตรงก็ไปแก้เลย ว่าไม่ต้องจัดสรรไม่ต้องอะไรยังไงเกษียณแล้วแบบไหนอย่างไร หรือสาม

เรื่องบ้านพักหลวงให้เหมาะสม
จากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับท่านผู้ชมครับ
เราพบว่าอดีตผู้บัญชาการทหารบกที่เคยมีบ้านพักอยู่ในค่ายทหาร
ณขณะนี้เกือบทั้งหมดได้ย้ายออกมาอยู่บ้านพักส่วนตัวเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
ที่ยังเหลืออยู่หนึ่งในนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ยังคงใช้บ้านพักในค่ายทหารเป็นที่พำนักนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็เกษียณมาได้เกือบสิบปีแล้ว ค่ะ